คุณผู้ชมคะมีเรื่องเศร้าเกิดขึ้นกับน้องออกัส
เด็กหญิงวัยหนึ่งขวบเก้าเดือนที่สุพรรณบุรีค่ะ
คือน้องเนี่ยเผลอไปดื่มน้ำยาล้างเครื่องเงิน

สุดท้ายคือน้องเสียชีวิตเลยค่ะพี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะ

ตอนน้องอายุเดือนเดียวเนี่ยพ่อติดคุก
แล้วแม่ไม่เลี้ยงแม่ทิ้งเลยบอกลูกคนนี้ไม่เอาละ
ยกให้เลยคนที่เลี้ยงดูอยู่คือพ่อแม่บุญธรรมนะคะ
นี่คือน้องออกัสค่ะแล้วน้องน่ารักวัยกำลังน่ารักมาก
แม่บุญธรรมบอกรู้สึกเสียใจแล้วก็รู้สึกผิดมาก
เหมือนกับวางทิ้งเอาไว้ไม่ทันได้เททิ้งไม่ทันได้เก็บ
ตำรวจสพอูทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ
พร้อมด้วยกู้ภัยอูทองไปตรวจสอบค่ะ
เด็กหญิงวรรณญาหรือน้องออกัสหนึ่งขวบเก้าเดือนเท่านั้นเองนะคะ
คือน้องเผลอดื่มน้ำยาล้างเครื่องเงินเข้าไปแล้วน้องก็เสียชีวิต
วันนี้เราส่งคุณจ๋าแจ่มสีนักข่าวของเราไปที่เกิดเหตุค่ะ
อยู่ด้านหลังร้านอู่ซ่อมรถและเรือที่อู่ทองสุพรรณบุรีเป็นบ้านชั้นเดียวเล็กๆค่ะ
ก็ริมบันไดเป็นจุดที่วางแก้วน้ำยาล้างเครื่องเงินเอาไว้
แล้วน้องก็เผลอหยิบดื่มหมดเลย ครับ
วันนี้บ้านก็ปิดเงียบญาตินำศพของน้องไปประกอบพิธีทางศาสนาที่อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร
ทีมข่าวก็ไปนะคะที่วัดดอนไก่ดีเป็นที่ประกอบพิธีทางศาสนาของน้อง

ทีมข่าวของเราได้คุยกับคุณพ่อคุณแม่บุญธรรมของน้องนะคะ
นายประสานแสนสุขอายุห้าสิบเจ็ดนางสุชาดาดาอินวงอายุสาม
คือคุณพ่อคุณแม่บุญธรรมก็เล่าให้ฟังว่าน้องเนี่ย
เป็นลูกของหลานสาวแท้ของตัวนายประสาน
พ่อน้องอยู่ในเรือนจำค่ะ ตอนน้องอายุได้เดือนเดียวพ่อติดคุก
ส่วนแม่น้องบอกอะยกให้ ยกลูกคนนี้ให้ไม่เอาละ
แล้วแม่คือหายไปเลยนะพี่อุ๋ย
ติดต่อไม่ได้เลยเมื่อไม่นานมาเนี้ย
แม่เอาเอกสารใบเกิดของน้องมาทิ้งเอาไว้ให้
ทำเรื่องเปลี่ยนนามสกุลยกให้เป็นลูกบุญธรรมแล้วหายไปเลย
น่าสงสารน้องมากค่ะแล้วก็เนี่ยค่ะมาเสียชีวิตเพราะว่าเผลอไปหยิบ
ไปยกแก้วที่มีน้ำยาล้างเครื่องเงินดื่มไปหมดเลยอะ
คือก่อนเกิดเหตุช่วงบ่ายเมื่อวานตัวคุณแม่บุญธรรมเนี่ยค่ะ
น้ำยาล้างเครื่องเงินมาล้างสร้อยคอซื้อจากแอปในออนไลน์นี่แหละ
สามสิบบาทเทน้ำยาใส่แก้วเล็กแล้วก็แช่ทิ้งเอาไว้
เอาสร้อยออกแต่ไม่ทิ้งน้ำยาหยิบสร้อยออกมาล้างเสร็จ
น้ำยาวางเอาไว้ตรงนั้นห้าโมงเย็นน้องออกัสกับพ่อบุญธรรมอะนะคะ
เขาเล่นฟุตบอลกันเล่นเสร็จกลับเข้าบ้านน้องคงหิวน้ำ
หันไปเห็นนึกว่าน้ำเปล่าหยิบดื่มเลยค่ะ
มาอีกทีน้องอ้วกก็เลยรีบเอามือล้วงคอ
แต่น้องคือตัวอ่อนหมดสติแล้วน็อกไปเลย
รีบนำส่งโรงพยาบาลสุดท้ายน้องเสียชีวิตนะคะ
แต่เราหันไม่คือมันมันมองแล้วมันไม่ได้เยอะอะไรเราก็จะไปปัดเขาจังหวะเขายกเข้าปากอะ ยกปุ๊บเราก็บอกเอ๊ะออก

มันเป็นน้ำยาล้างเงินแต่มันนิดเดียวมันนิดเดียวจริง

ทำไมไม่มีการควบคุม
ไม่อยู่ในลักษณะที่ว่าเป็นตัวยา
รายทำไมคุณไม่คุม เราก็ไม่ได้โทษร้านหรอกแต่คือด้วยความสะเพร่าของเราเองเราทำแล้วเราไม่เก็บทำแล้วไม่ทิ้ง
ก็อยากจะเป็นอุทาหรณ์ให้กับพ่อแม่ว่ามันแป๊บเดียวจริงเผลอ

มันอาจจะพาลูกพากลูกมาจากเราเหมือนเหมือนเราอะ
ถามว่าเสียใจไหมมันโคตรเสียใจเลย
แต่ถ้าเกิดว่า อยากจะย้อนเวลากลับไปได้
เอาหนูไปแทนก็ยังได้นะ
คุณผู้ชมค่ะนี่ค่ะความ รู้สึก ของคุณ พ่อคุณแม่ บุญธรรมคืออย่างก็มาช่วยดู หมอ

ไม่ได้โทษใครเลยก็แบบรู้สึกผิดด้วยซ้ำ
เป็นความสะเพราของตัวเองที่วางทิ้งไว้
แล้วมันเสี้ยววินาทีจริง
หันไปแป๊บเดียวน้องหยิบดื่มหมดเลย

มันก็ไม่ได้เยอะหรอกแต่น้องยังเด็กมากไง

หัวหน้าดูแลคนงานของคุณพ่อคุณแม่บุญธรรมของน้องออกัสค่ะคุณกิมล้วนก็บอกว่า

น้ำยานี้พัสดุเพิ่งส่งมาถึงเมื่อวานเองนะ
แล้วน้องเป็นเด็กน่ารักพูดจาเพราะเรียบร้อยมาก
ครอบครัวนี้เพิ่งย้ายมาอยู่ที่บ้านตรงนี้ไม่ถึงปีค่ะ
ตัวนายประสานพ่อบุญธรรมทำงานเป็นช่างซ่อมเรือ
ทีนี้ค่ะเราไปหาข้อมูลมาให้เพิ่มเติมเกี่ยวกับน้ำยาล้างเครื่องเงินอันนี้ค่ะ
เราไปเห็น เพจคุณหมอสตอรี่ ก็ให้ข้อมูลเอาไว้ ในแพทย์สิทธาลิขิตนุกูลนะคะ
ครับ ก็บอกว่า น้ำยาล้างเครื่องเงินน่ะมันเป็นน้ำใสๆอะค่ะคุณผู้ชมคุณภาคภูมิคะ
ครับมันไม่มีกลิ่นเลยนะคะอืมมันก็จะเหมือนน้ำเปล่ามาก
แต่มันมีตัวยาที่มีส่วนผสมของสารโพแทสเซียมไซยาไนด์
ถ้ากินเข้าไปดื่มเข้าไปหน้าแดงหัวใจเต้นเร็ว
ความดันสูงปวดหัวค่ะ ถ้ายังไม่หมดสติยังรู้สึกตัว
แนะนำแบบนี้นะคะวิธีปฐมพยาบาลเบื้องต้น
ก่อนนำส่งโรงพยาบาลคือให้ดื่มน้ำชา
เพื่อให้ไปเจือจางสารพิษ
ถ้าดื่มเข้าไปเกินครึ่งชั่วโมงสารพิษจะไปอยู่ที่ลำไส้
แนะนำให้กินผงถ่านหนึ่งช้อนผสมน้ำหนึ่งแก้ว
หรือใช้ไข่ขาว สามถึงสี่ ฟองมาผสมกัน
เพื่อลดการดูดซึมของสารพิษ
เราไปคุยกับคุณหมอสิทธามานะคะเดี๋ยวลองฟังดูค่ะ
การประถมพยาบาลเบื้องต้นไม่ต้องไปดื่มนมนะครับ
แต่ให้ดื่มน้ำชาครับซึ่งจะไปเจือจางสารพิษได้ดีกว่านะครับ
เคลือบเยื่อบุของทางเดินอาหารกระเพาะอาหารหลอดอาหารได้ดีด้วยนะครับ

แต่ถ้ารับประทานเข้าไปเกินครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงแล้ว
สารพิษมันจะไปอยู่ที่บริเวณลำไส้ละ
อันนี้เนี่ยนะครับใช้ตัวดูดซับสารพิษช่วยอีกหน่อยก็ดีนะครับ
ก็คือใช้ผงถ่านนะครับหนึ่งช้อนผสมกับน้ำหนึ่งแก้วดื่มเข้าไป
หรือจะเอาไข่ขาว สามถึงสี่ ฟองนะครับ มาคนผสมกันชงดื่มไปนะครับ
เราก็รีบนำส่งโรงพยาบาลเพื่อลดการดูดซึมของสารพิษนะครับ
อืมต้องขอแสงความเสียใจด้วยจริงแล้วเรื่องนี้ก็เป็นอุทาหรณ์นะคะ
คือซื้อมาใช้ตามบ้านเนี่ยต้องระวังอย่างเต็มที่เลยนะฮะ

แก๊สหุงต้มตามบ้านเรือนเนี่ยความจริงแก๊สมันไม่มีกลิ่นนะฮะ

ใช่เพื่อจะได้รู้ถ้าเกิดมันรั่วมันอะไรอะค่ะ